พาไปดูประเพณีวัฒนธรรมดี
ของทุกจังหวัดทั่วผืนแผ่นดินไทยกันหน่อยนะคะ
ประเพณีนี้เนี่ยเป็นของชาวไทยเชื้อสายเขมรค่ะ

ก็คืออำเภอขุขันคุณผู้ชมเขาจัดงานประเพณีแซนโดนตาขึ้นมา
เพื่อเป็นการสืบสารแล้วก็อนุรักษ์ประเพณีท้องถิ่น
ได้แสดงออกถึงความกระตันอยู่ต่อบรรพบุรุษแล้วก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วย
ดูซะก่อนใหญ่ไม่ใหญ่มีช้างมาล่ะ
การงานช้าง เออ
ของแท้แน่นอนนะคะก็คืองานประเพณีแซนโดนตา
บูชาหลักเมืองลือเรื่องกล้วยแสนหวีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ
จัดที่บริเวณลานอนุสวรีพระยาไกรพักดีศรีนครลำดวนอำเภอขู่ขันจังหวัดศรีสะเกษ
ในงานนี้นะคะก็มีการนำช้างห้าเชือกมาร่วมขบวนแห่อย่างสวยงามตระกาลตา
มีพิธีเส้นไหว้พระยาไกรภักดีศรีนครลำดวนผู้สร้างเมืองขัน ค่ะ
แล้วก็เป็นเจ้าเมืองขันคนที่หนึ่งนะคะ
โดยมีชาวไทยเชื้อสายเขมรโบราณกว่า สามพัน คนมาร่วมงานโดยพร้อมเพรียงกันเลยด้วย ครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนายธวัชสุรบาลบอกว่าพื้นที่ขุขันเนี่ยนะคะ
เดิมก็คือที่ตั้งเมืองขุขันซึ่งเป็นเมืองเก่าอายุกว่าสองร้อยห้าสิบแปดปีแล้ว
แล้วก็ยังเป็นที่ตั้งถิ่นฐานของคนไทยหลายเชื้อชาติด้วยทั้งเขมรโบราณลาวสวยแล้วก็เยอ
คือศรีสะเกดเนี่ยจะมีสี่ชาติภัณฑ์ด้วยกันสวยลาวเยิงเขมรมาอยู่ร่วมกัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเขาก็จะมีประเพณีสำคัญก็คือประเพณีแซนโดนตานี่แหละ
เพื่อเส้นไหว้บรรพบุรุษบรรดาลูกหลานที่ไปทำงานต่างถิ่น
ก็จะต้องกลับมาร่วมประเพณีนี้ทุกปีเลย

ก็เลยบรรจุอยู่ในโปรแกรมการท่องเที่ยวของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
และก็จะมีการประชาสัมพันธ์ประเพณีนี้นะคะ
ให้หลายจังหวัดให้หลายพื้นที่ให้หลายคน

แล้วก็มาร่วมงานมาเรียนรู้ถึงประเพณีโบราณของชาวจังหวัดศรีสะเกดกันนะคะ
แล้วก็จะจัดแบบนี้เป็นประจำทุกปี